งานสมโพธิพระพุทธชินราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หรืองานวัดใหญ่งานประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดพิษณุโลก
ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้ว
โดยกำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์
วันนี้มีประชาชนทั้งชาวพิษณุโลกและต่างจังหวัดพากันไปเที่ยวงานจำนวนมาก
โดยเฉพาะบริเวณวิหารหลวงพระพุทธชินราชที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน
ที่เข้ามากราบนมัสการพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก
ขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้ง
ภายในพระปรางมีสถูปเจดีสีทองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
โดยมีนักเรียนโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาคอยอำนวยความสะดวก
และแนะนำการขึ้นลงให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย